แต่ว่าข่าวต่อไปนี้เป็นงูเหมือนกัน

ถึงไม่มีพิษมันก็ตัวใหญ่อยู่นะคุณดูสิคะสภาพแบบเนี้ย
ดูค่ะ ตัวใหญ่มากแล้ว
แล้วคุณดูพี่คนนี้จับงูมือเปล่า
พลังของพี่เขาก็เหลือล้นเหลือเกิน
ตัวใหญ่จริงคือน้ำหนักเกือบเจ็ดสิบถึงแปดสิบกิโลกรัมได้
อันนี้เรื่องจริงแปดสิบกิโลกรัมนี่คือน้ำหนักผมนะ

ก่อนขึ้นชกเนี่ยพิกัดของผมตอนนี้อยู่ที่แปดสิบกิโลกรัม

แต่แบบโอ้โหที่ชาวเน็ตเขาทึ่งนะก็คือว่า
พี่คนนี้เขาจับงูเหลือมยักษ์ด้วยมือเปล่า

ระหว่างที่พี่เขาจับนี่นะเขาก็บังคับงูให้มันเป็นเป็นเกลียวอะ
บิดเป็นเกลียวเพื่อให้มันเหมือนกับสปริงแล้วจะได้จับมันได้ง่าย
เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ถุงกระสอบแบบนี้นะคะ

ชาวเน็ตเขาอยากรู้ว่าเอาจับไปไว้ไหน

ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินั่นแหละนะ
ยังไงขอบคุณคลิปติ๊กต๊อกคุณธนวัฒน์หนึ่งสองสามเบอร์ดี้ด้วย
นำภาพสยดสยองนำภาพขนลุกมาให้เราดู
แล้วก็ชื่นชมความสามารถของพี่เขาด้วย